คุณผู้ชมฮะกลายเป็นประเด็นดราม่าชั่วข้ามคืนเลย
เพราะเมื่อวานหลังจากที่นายกรัฐมนตรีประชุมคอรมอล
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเดินมาขึ้นโพเดียมตรงนี้
ก็มีการแถลงข่าวหลายเรื่อง

เพราะเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดใส่นักข่าว
มันเข้าปากคำเข้าปากก็ต้องกันไว้แบบนี้
แต่หยิบหน้ากากอนามัยมาเหมือนกับจะบังตรงจมูก
แต่เบื่อฉีดสเปรย์ไปตลอดเลยแล้วก็ตอบคำถามนักข่าวด้วย
แล้วนายกก็บอกแบบนี้บอกว่าฉันกลัวโควิด

คุณคุณแต่เรื่องนี้เนี่ยคือสื่อต่างชาติ

ใช่ฮะรวมถึงในส่วนของคนไทยเอง

เอาสเปรยแอลกอฮอล์มาฉีดแบบนี้
โดนใส่ตาใส่ปากคนอื่นเขามันจะอันตราย
ลงจากการประชุมคอรมอลก็มาโพเดียมนี้

อันนี้เข้าไปแซวในโลกโซเชียลบอกทำหน้าเหม็นสื่อนี่หรือเปล่า
ที่ทำให้ต้องเอาแอลกอฮอล์มาฉีดใส่สื่อมวลชนนะครับ
พอลงจากบนเวทีมาบนโพเดียมมานะครับนักข่าวก็ตะโกนถามอีกเรื่องหนึ่ง
คือเรื่องของบิ๊กโจ๊ก ที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย
จะกลับมารับตำแหน่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า
มีคนคาดการณ์รับตำแหน่งผู้บัญชาการหรือเปล่า
หรือว่ารองพบตรเลยหรือเปล่า

แต่นี่แหละฮะเดินถือหน้ากากอนามัยมาอุดจมูกไว้ไม่ได้คาดนะฮะ
แล้วก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดใส่นักข่าวนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นครับดราม่าจริงเลยนะฮะ
ไม่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยแถมเป็นอันตรายซะด้วย
เพราะเชื้อมักจะมาจากสารคัดหลัง
การฉีดสารทำลายเชื้อไปตามร่างกายไม่เข้มข้นพอที่จะฆ่าเชื้อได้
แต่ในทางกลับกันผู้ที่สัมผัสมีสิทธิ์จะแพ้ระคายเคือง
แถมยังทำให้เชื้อฟุ้งกระจาย
ซึ่งเรื่องนี้สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย
ห้ามทำแบบนี้โดยเด็ดขาดในการเอาสเปรแอลกอฮอล์มาฉีดตามร่างกายนะครับ
ด้านชาวเน็ตคอมเมนต์ติงการฉีดแอลกอฮอลใส่สื่อมวลชน
บอกว่านายกไม่ควรทำอย่างยิ่ง
และควรศึกษาดูซิว่าสเปรแอลกอฮอลมันส่งผลต่อดวงตา

แม้ว่าจะเป็นการหยอกล้อกับสื่อ
แต่แล้วก็อีกฝ่ายไม่ติดใจเอาความหมายถึงกระสือ

แต่ท่านเป็นผู้นำประเทศต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ
บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย
เป็นการแก้เกอร์หรือเปล่าที่ตอบคำถามไม่ได้
โดยเฉพาะกรณีของบิ๊กโจ๊กหรือไม่ก็ไม่อยากตอบคำถาม
ก็เลยแก้เกอร์ด้วยการเอาสเปรย์มาฉีดเล่นใส่นักข่าวนะฮะ
เช่นเดียวกับเพจเรื่องเล่าจากโรงพยาบาล
ซึ่งเขียนโดยคุณหมอนะแสดงความคิดเห็นกรณีนี้
บอกว่าการใช้สเปรแอลกอฮอลฉีดเข้าใส่กลุ่มสื่อมวลชน
ระหว่างแถลงข่าวเป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นความที่แสดงให้เห็นว่า
ผู้นำประเทศคิดจุดได้น้อยเหลือเกิน
คงตั้งใจจะหยอกล้อทำเป็นเรื่องขำ
แต่ผิดทั้งวิธีที่ทำผิดทั้งกิริยาท่าทาง
ผิดทั้งกาละเทศะแล้วก็ล่าสุดทางหมอทศพร
เสรีรักษ์แก่นำเพื่อไทยนะก็ซัดนายกเหมือนกัน
ในฐานะที่ท่านเป็นจักษุแพทย์นะฮะบอกว่าดวงตาคนเราเนี่ย
มันละเอียดอ่อนนะเป็นอวัยวะที่สำคัญ
ถ้าเอาสเปรแอลกอฮอลฉีดใส่อาจจะระคายเคือง
กระจกตาถลอกเป็นฝ้าขาวของดวงตาได้
นายกฉีดใส่นักข่าวเป็นเรื่องสนุกสนาน
จริงแล้วมันไม่สนุกอย่างที่นายกทำ
พ่อแม่ควรเผยแพร่คลิปคุณครูควรสอนลูกศิษย์นะครับ
อย่าเอานายกเป็นตัวอย่าง
นายกก็ต้องเลิกเล่นเป็นเด็กเสียทีโตแล้วนะ

นี่คุณหมอทศพรได้โพสต์ออกมานะครับ
ส่วนทางด้านของนางสาวปรีนาไกรคุปสสพลังประชารัฐ
โพสต์เฟซบุ๊กออกมาแก้ต่างให้นายกนะ
กรณีที่นายกฉีดสเปรแอลกอฮอลใส่สื่อมวลชน
บอกว่าเครื่องพ่นฆ่าเชื้อที่ธรรมเนียบรัฐบาลมันเสีย
นายกจึงแสดงความรักและห่วงใยต่อสื่อมวลชน

พร้อมกับติดแฮชแท็กสื่อฮานายก
เมื่อนายกรักหลอกจึงหยอกเล่น
และแฮชแท็กพลเอกประยุทธ์นายกขวัญใจสื่อ
คุณว่าคุณปรินาโพสต์ออกมา

เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นดังทั่วโลกแหละอย่างที่คุณอริยาบอกนะ
นะครับเพราะว่าสื่อนอกเนี่ยเขาตีข่าวนายกไทยใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่นักข่าวนะครับ
สำนักของสื่อนอกเขาก็ตีข่าวเรื่องนี้
แล้วก็ถามถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีหมายถึงว่าอ่า
บอกว่าไทยนักข่าวไทยกำลังถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับ

แล้วก็นายกลงมาฉีดสเปรยแอลกอฮอล์ใส่นะครับ
โดยสื่อนอกที่นำเสนอข่าวอย่างเช่น

นายกรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว

ว่านายกรัฐมนตรีไทยปิดการแถลงข่าว
ด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว

เนื้อหาเนี่ยก็คงติติงนะฮะ

บอกว่านักข่าวไทยต้องรับมือกับสเปรย์
เมื่อนายกรัฐมนตรีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่พวกเขา
ก็ลงคลิปวิดีโอเลยคุณผู้ชมผ่านยูทูป
แล้วก็บอกว่านายกไทยฉีดสเปรย์ล้างมือใส่นักข่าว
หลังจากถูกถามเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี

คอมเมนต์นึงเนี่ยเข้าไปเขียนนะนะ
บอกว่าว้าวพฤติกรรมของเขาทำให้โดนัลด์ทรัมป์

เอาไปเปรียบเทียบกับโดนัลดทรัมป์นะคะ

โดยโพสต์คลิปขณะที่นายกฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว

นายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าว
และฉีดสเปรย์ใส่แถวนักข่าว
อย่าเอาสเปรแอลกอฮอลฉีดตามร่างกายมันอันตราย
ตาเข้าปากเข้าจมูกและโดยผิวหนังด้วย

นายกจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง

ส่วนบรรยากาศการประชุมคอรมอที่ทำเนียบเมื่อวานนี้
ก็ถือว่านายกก็อารมณ์ดีนะ
แซวพูดคุยกับรัฐมนตรีรอบห้องก่อนประชุม

ทีนี้ช่วงของการประชุมเนี่ยคุณมีช่วงหนึ่ง
ที่นายกเปิดเป็นสไลด์ภาพ

คือภาพของพระมหาเทวีเจ้า

จะไปอยู่ในการประชุมคอรมอได้
แหมคุณคือดังตั้งแต่เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ถูกไหม
ที่เดินทางมาเยือนหัวเมืองพระนครมาเยือนกรุงเทพ
หัวลำโพงแตกไปพารากอนพารากอนก็แตก

ตอนที่ประชุมคอรมอลหลังจากเปิดภาพแล้วเนี่ยนะนายกก็แซวคุณอนุทิน
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
บอกว่านี่หาอย่างนี้มาเดินตามหลังบ้าง
เห็นชอบมีสาวมาเดินตาม
หมายถึงคุณอนุทินแบบชอบมีสาวมาเดินตามเนี่ย
เอาอย่างพระมหาเทวีเจ้ามาเดินตามข้างหลังบ้างไหม
แล้วก็แซวไปถึงพลเอกประวิทย์ด้วยนะฮะ
แต่ทีนี้ที่นายกบอกว่าต้องยกเรื่องนี้เอามาเปิดในที่ประชุม
เพราะว่าพวกเราจะได้รู้ถึงกระแสสังคมเขานะครับ
แต่เรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการนายกพูดแบบนี้

อันนี้เป็นความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลเขา